คุณผู้ชมครับยังมีอีกหนึ่งไอเดียที่น่าสนใจนะครับ
ไประดับโลกกันเลยทีเดียวนะครับ
เป็นตุ๊กตาไม้ไทยที่ดังใหญ่แล้ว

แล้วก็ไปดูที่มาที่ไปมันมีความน่าสนใจนะครับ
เรื่องของเจ้าตุ๊กตาไม้เนี่ย
เดี๋ยวไปดูหน้าค่าตามาหน่อยว่าน่ารักขนาดไหนครับ

น่ารักมีเนี่ยเป็นหานุมานทศกัณฐ์อะไรก็มี

นี่คือความน่ารักของตุ๊กตาไม้สัตยบันนะครับบ้านตุ๊กตาไม้ของบ้านนายโถ
เลขที่ แปดสิบสาม บ้านลวงเหนือหมู่ที่ สี่ ตำบลลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ก็เป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนนะครับที่กำลัง go inter

ใช่แล้วส่งออกนอกครับเป็นของนายพีรพงศ์บุญจันตะนะครับ
ที่มาที่ไปเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหมันมีความทราบซึ้งใจอยู่ในนั้น
เพราะว่าแรกเริ่มเดิมทีเจ้าของเนี่ยอยากจะเก็บความน่ารักของสัตว์เลี้ยงตัวเองที่เสียชีวิตไปแล้ว
คือตายไปแล้วเนี่ยมาเก็บเอาไว้ในรูปแบบของตุ๊กตาเพื่อเห็นแล้วให้รู้สึกคิดถึงไงครับ

ทำไปทำมาทำมาจากไม้นี่แหละสุดท้ายมันลงตัวเพราะว่าโอ้โหคนชอบได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก
ก็เลยทำขายมันซะเลยนะครับแล้วที่สำคัญไม้ที่นำมาใช้เป็นไม้เนื้ออ่อนที่มีเนื้อขาวสวยงาม
พอเริ่มแกะจากลายแกะน่ารักแล้วก็เริ่มเพิ่มเติมไปเป็นสัตว์อื่นเนี่ยมันก็สามารถทำได้
แล้วเนื้อไม้เป็นเนื้อไม้ชั้นดีเหมาะกับการนำมาแกะสลักเป็นรูปสัตว์ต่างแบบนี้
ครับ เริ่มจากเราขายเริ่มจากที่งานถนนคนเดินก่อน เสร็จแล้วตอนนี้ไม่ได้ส่งแล้วเจ้า
ตอนนี้ก็เริ่มพัฒนาดีไซน์แบบจนกระทั่งว่าตลาดยอมรับ
ถูกต้องค่ะเป็นงานฝีมือของคนไทยที่มีความประณีตสวยงามมาก
ครับ แล้วที่เห็นตั้งใจผลิตสินค้าจนเป็นที่ยอมรับของตลาดแล้วก็ห้างใหญ่ๆได้แบบนี้
ต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากและเขาเองก็ส่งออกขายไปต่างประเทศแล้วด้วย
เรียกได้ว่าสร้างชื่อเสียงให้ต่างชาตินั้นเรื่องลือในฝีมือของคนไทย
ยอดอะ ครับส่วนราคานั้นนะครับถ้าเป็นคนไทยพี่คนึงนิดบอกกับเราว่า
ขึ้นอยู่กับความยากง่ายแล้วก็แต่ละชิ้นงานเนี่ยเริ่มต้นที่สองร้อยกว่าบาท
ไปจนถึงหลักพันบาทก็มีเหมือนกันแล้วตอนนี้มีขายผ่านทางเว็บไซต์แล้วด้วย
แล้วก็ตอนนี้เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางมาเที่ยวชมถึงขั้นตอนการผลิตตุ๊กตา
ซึ่งก็มาซื้อมาอุดหนุนและที่สำคัญมาเรียนรู้ได้อีกด้วยนะครับ
ย้ำแล้วกันว่าที่บ้านตุ๊กตาไม้นายโถนะครับลองเสิร์ชลองพิมพ์นี้ไปเชื่อว่าน่าจะหาเจอนะครับ
บ้านเลขที่ แปดสิบสาม หมู่บ้านลวงเหนือหมู่ที่ แปดสิบสาม ซอย สิบ ตำบลลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ด
จังหวัดเชียงใหม่บอกพิกัดยิบขนาดนี้โอ้โหละเอียดยิบต้องไปถูกแน่นอน
หรือว่าถ้าไปไม่ถูกจริงโทรไปสอบถามครับหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะครับ
จดตามแล้วก็ลองโทรไปสอบถามดูถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับ
รักมากเลยคุณผู้ชมเป็นตุ๊กตาไม้ที่ดีมากเป็นงานฝีมือที่มีความร่วมสมัยด้วย
แล้วก็สามารถส่งขายต่างประเทศได้ชาวต่างชาติเขาชอบนะงานฝีมืองานแฮนด์เมดที่ทำจากคนไทยนะคะใช่
มันมีเรื่องราวมันมีเอกลักษณ์ คือแต่ละตัวมันจะมีความต่างกันด้วยความที่ว่าเป็นแฮนดเมด
มันจะไม่เป๊ะเหมือนกันทุกตัว โอ้แต่มันน่ารักนะคุณนะบางคนคนไทยยังชอบเลยต่างชาติจะไม่ชอบได้ไง
บางคนอยากจะเก็บสะสมไว้ก็มีเหมือนกัน ลองดูค่ะคุณผู้ชมไปติดต่อสอบถามกันได้นะถ้าสนใจนะคะ